วันนี้เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เลยนะฮะข่าวที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
งัดมาตรา สี่สิบสี่ เด้งด่วน หก พ่อเมืองไปสำนักนายก
เมื่อวานเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่ง
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ ยี่สิบทับสองพันห้า
เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่ง
หัวหน้าคอสชเห็นสมควรแต่งตั้งข้าราชการ
ดำรงตำแหน่งในกรอบอัตรากำลังชั่วคราว
และมาตรการแก้ปัญหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ

และการกำหนดกรอบอัตรากำลังชั่วคราว
จะเป็นประโยชน์ในการบริหารราชการกระทรวงมหาดไทย
อาศัยอำนาจตามความในมาตราสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูลแห่งราชนาจักรไทย
ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หัวหน้าคสช.โดยความเห็นชอบดังต่อไปนี้นะครับ
ให้นายศักดิ์สมบุญโตพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ให้นายนัทพัฒน์สุวรรณประทีพพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
และให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
ให้นายบุญส่งเตชะมณีสถิตพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ให้ไปดำรงตำแหน่งเดียวกับสองคนแรกนะฮะ
แล้วก็ให้นายโชคชัยเดชอมรทันพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ให้ไปดำรงตำแหน่งเช่นเดียวกับ สาม คนแรก
ให้นายสุรพลแสวงพันธ์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี
แล้วก็ให้นายพระสินโกมลวิทย์พ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี
และให้นายสุวิทย์คำดีพ้นจากตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคง

แล้วก็ให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
อกจากนี้ยังมีอีกหลายรายชื่อนะครับ
รวมทั้งหมดเป็นสิบรายชื่อนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ
สำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งหกราย
ที่ถูกโยกย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการพิเศษ
ประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีเนี่ย
เนื่องจากทั้งหมดกำลังอยู่ในระหว่างการถูกตรวจสอบ
ต้องบอกแบบนี้กำลังอยู่ในระหว่างการถูกตรวจสอบ
แสดงว่ายังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
แต่อยู่ในระหว่างการถูกตรวจสอบกรณีมีการสงสัยและถูกร้องเรียน
ทำการเรียกรับผลประโยชน์ในพื้นที่
เช่นกรณีการทุจริตในเรื่องงบประมาณโครงการตำบลละ ห้า ล้านบาท ค่ะ
งบยุทธศาสตร์จังหวัดหรือเรียกร้องผลประโยชน์
จากผู้ประกอบธุรกิจนะครับ

ก็ต้องย้ายออกมาทำงานที่สำนักประหลัดก่อน
เพื่อให้การตรวจสอบเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ

บุรีและกาญจนบุรีตอนนี้ตำแหน่งยังว่างอยู่